ยังคงต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะสำหรับกรณีสาวชาวยะลาที่เปิดร้านขายเสื้อผ้า
แล้วก็มีนายทหารยศพันเอกเนี่ยไปข่มขู่แต่ว่านายทหารนายนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
บอกว่าฝ่ายหญิงนั่นแหละต้องมาขอโทษฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าจะไปขอโทษได้ยังไง
ไม่ได้ผิดอะไรแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดค่ะ นางสาวโสภิดาสุดสงวนผู้ดูแลร้านขายเสื้อผ้า เอส แอล ในตลาดยะลา
พร้อมด้วยสิบตำรวจโทสารวุฒิลักษณะวิบูรณ์เจ้าของร้าน
ก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าตามปกติแล้วเมื่อวานนี้นะคะหลังจากปิดร้านไปหลายวันขาดรายได้
ก็บอกว่าตอนนี้คลายความกังวลไปได้แล้วล่ะในเรื่องของความปลอดภัย
ก็เลยเปิดร้านตามปกติเพราะว่าผู้บังคับบัญชาของนายทหารยศพันเอก
ตำแหน่งศัษฎีจังหวัดยะลาซึ่งแสดงกิริยาและมีการพูดจาข่มขู่
ก็ตอนนี้เนี่ยทางผู้บังคับบัญชาเขาดำเนินการตามระเบียบราชการทหาร
เอาผิดทางวินัยแล้วก็สั่งย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วเธอก็เลยเริ่มรู้สึกปลอดภัย
ก็เปิดร้านขายตามปกติ นางสาวโสพิดาบอกว่า
อยากจะให้คู่กรณีขอโทษนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด
แล้วก็จะไม่ยอมขอโทษอย่างเด็ดขาดจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ลองไปฟังเสียงนางสาวโสพิดากันหน่อยค่ะ รู้สึกดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่ว่าหน่วยทางรัฐเข้ามาให้สร้างความมั่นเชื่อมั่นในตัวเรา
ในตัวความปลอดภัยของเรา แล้วก็เข้ามาดูแลเข้ามาให้คำปรึกษา
ค่ะ รู้สึกตอนแรกเมื่อคืนได้ดูก็รู้สึกอึ้งค่ะ
เหมือนกันที่ว่าเขาบอกว่าให้เราขอโทษทั้งที่ว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ถูกต้องไหมคะคือก็ยังอึ้งแต่ว่าหนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูไม่ขอโทษค่ะ
แล้วก็จะทำคือจะทำถ้าหนูคือทางหนูอะ
คือต้องการให้เขามาขอโทษ เพราะว่าเพราะว่าหนูไม่ได้ผิดอะไร
คือคำที่เขาผิดคือเพราะว่าเขาขู่เขาขู่ถึงสองวัน
แล้วก็ทีนี้ถ้าเขายืนยันว่าเขาให้หนูไปขอโทษหนูก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลแล้วค่ะเข้ามาสอบถามเข้ามาสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราแล้ว
เราถึงได้เปิดร้านได้ค่ะ นี่ไงคุณโสพิดาบอกว่า
คู่กรณีนายทหารไปให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์
ว่าตัวผู้หญิงแหละต้องมาขอโทษผมอะไรในลักษณะแบบนี้
เธอก็บอกเธอไม่ผิดเธอจะไปขอโทษได้ยังไงนะคะ
คุณโสพิดาบอกอีกค่ะว่าตอนนี้ถือได้ว่าได้รับความยุติธรรมไปแล้วส่วนหนึ่ง
แต่ก็ยังอยากจะให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะร้านของเธอเองเท่านั้นนะคะ
อยากจะให้ไปดูแลทุกร้านแล้วก็ย่านการค้าอื่นด้วย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนค่ะ